คือลำน้ำสาทำไมน้ำมันดำอะ
คือชาวเชียงใหม่ก่อนหน้านี้ประตูเมืองพัง

มีเจดี ถล่มลงมา เจดีนะครับ
มันจะเกิดอาเภษเกิดอะไรหรือเปล่า
นี่คือลำทานแม่สาไม่ได้ใสไหลเย็น

อยู่ที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จู่น้ำมันดำมันเทาดำแบบนี้
แล้วแม่น้ำอันนี้ชาวบ้านเขาต้องใช้อะดิ
ใช้ดิก็ลำทานนี้แหละอุปโภคบริโภคก็ลำทานนี้แหละ
โดยเฉพาะปางช้างแม่สาสิ
นางอัญชาลีกาลมาพิจิตรผู้บริหารปางช้างแม่สา
เล่าบอกว่าอยู่ที่นี่มากว่าสี่สิบปีเพิ่งเคยเห็นแหละน้อง
น้ำมันเทามันดำน้ำป่ามาก็แดง
แต่นี่มันเทามันดำมันเป็นอะไรเนี่ยนะครับ
โอ้โหห้ามเลยนะควานช้างอย่าเอาช้างไปกินน้ำเลยนะ

ชาวบ้านเชื่อว่านี่ไม่ใช่น้ำป่าแน่นอน
เอาล่ะสิคุณผู้ชมมันน้ำอะไรอะ
ล่าสุดในกฤษยามคงสตรีผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติ

ท่านสั่งการให้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
เข้าตรวจสอบสิทำไมน้ำมันดำท่าน
ท่านหัวหน้ารายงานบอกว่ามันเกิดจาก
คุณผู้ชมว่าเกิดจากอะไร นี่ฮะนี่คืออะไร เกิดจากอะไรคะ
สวน กล้วย สวนกล้วยขนาดใหญ่ บนดอยสุเทพที่เป็นต้นน้ำข้างบนนู้นนะโคลน
มันเป็นดินดำมีอินซีวัตถุเพียบมันไหล
ดินสไลด์เออดินสไลด์อะดินไหลอะดินไหลไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาลงลำน้ำนะฮะ
โอ้โหลงลำน้ำแม่สาคุณผู้ชมครับมันเลยดำเทาดำทั้งลำทานแบบนี้
เป็นอันตรายไหมท่านหัวหน้าเป็นอันตรายไหม

วันน้ำมันน่าจะกลับมาเป็นสีเหมือนเดิม

เป็นดินนะเป็นดินไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ

พอเห็นแบบนี้แล้วบางทีพอเราก็ไม่รู้